ทีนี้มาดูข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์กันหน่อยค่ะ
ปกติเนี่ยเวลาเราตั้งวงดื่มเหล้ากันนะฮะ
คนที่มีกระตังหน่อยเนี่ยเพื่อความสุนทยะเขาก็

คนที่ไม่ค่อยมีกระตังก็เอาขวดมาเคาะเคาะเคาะเคาะ
บันเลงเพลงกันไปให้จังหวะเออแต่นี่ค่ะคุณผู้ชม
คนเร่ร่อนสี่คนเขาตั้งวงดื่มเหล้าเหมือนกันเลยค่ะ
จังหวะที่เขามีการดื่มเหล้าเนี่ย
เอาอะไรรู้ไหมมาเคาะทำเสียงเพลง ถังแก๊ส อะไรนะ

แล้วข้างสาราเนี่ยที่พักตรงนี้
ก่อไฟทำอาหารทำกับแก้ม
โอ้โหครบองค์ประกอบเลยค่ะบึ้มสิคะรออะไร
แล้วเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสี่รายด้วยกันนะคะ
สาหัสเลยเนี่ยสองคนเป็นผู้ชาย
คุณคะไฟไหม้ผิวหนังเนี่ยทะลุถึงเนื้อชั้นในเลยนะคะ
อาการสาหัสเห็นไหมร้อนถึงตำรวจนะคะ

ส่วนอีกสองคนที่ได้รับบาดเจ็บอันนี้สองคนเนี่ยเคราะห์ดีหน่อย
หญิงหนึ่งชายหนึ่งคือผู้หญิงเนี่ยเขามีการก่อไฟอยู่ข้างนอก
กำลังจะทำกับแก้มก็เลยไม่ได้อยู่ในบริเวณโซนที่แก๊สระเบิดเนี่ยนะคะ
ก็ได้รับบาดเจ็บแต่ไม่เยอะส่วนผู้ชายอีกหนึ่งคนก็เช่นเดียวกัน
ตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ยไปตรวจสอบ
ที่ใช้กับรถยนต์วางอยู่แล้วก็มีแก๊สพวยพุ่งออกมาด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องฉีดน้ำสกัดกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดระเบิดอีก
สอบถามนางสาวไข่คมโคตรอายุสามสิบหกปีเป็นหญิงที่ได้รับบาดเจ็บ
เธอบอกว่าผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนเป็นคนเร่ร่อนทั้งหมดเลยนะ
เก็บของเก่าขายประทังชีวิตใช้ชีวิตอยู่สาราริมทางที่พักจุดนี้
เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดด้วยวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ทั้งสี่คนพอเป็นวันหยุดปุ๊บเอาล่ะได้ที่เลยซื้อเหล้ามานั่งดื่มสังสรรค์กัน
ระหว่างที่ดื่มกินอยู่นั้นนะคะมีคนหนึ่งพูดออกมาบอกว่า
มันมีแต่เหล้ามันไม่มีกับแก้มเลยอะนางสาวไข่แกก็เลยไปติดไฟค่ะ
จะทำกับแกล้มข้างสาลาผู้ชายอีกคนหนึ่งในวงอะค่ะ
ยกเอาถังแก๊สมาเคาะเป็นจังหวะดนตรีเพื่อสร้างเสียงเพลงกับแก้มเหล้า
ถือโอกาสนี้ค่ะคุณผู้ชมคือใจหนึ่งก็อยากจะทำงาน
ใจหนึ่งก็อยากจะมีความสุนทรียะเคาะเคาะถังแก๊สไป
แล้วก็นึกขึ้นได้เอ๊ะฝาครอบวาวมันเอาไปขายได้นี่
เขาเคาะแรงเพื่อกะว่าให้ฝาครอบวาวมันหลุดออกมา
แล้วเดี๋ยวเอาฝาครอบวาวไปขายส่วนตัวถังแก๊สก็เคาะต่อบันเลงกันต่อไป
แต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้รู้หรอกค่ะว่าข้างในมันมีแก๊สหลงเหลืออยู่เท่านั้นแหละค่ะ
พอฝาหลุดปุ๊บแล้วมีเปลวไฟประกายไฟด้วยเนี่ยนะ

แก๊สระเบิดแก๊สระเบิดจนกระทั่งไฟลุกไหม้แบบนี้นะคะ
เรื่องต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวยังต้องรอสอบปากคำคนที่รับบาดเจ็บที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
แล้วก็จะสรุปอีกครั้งว่าจะผิดกฎหมายในข้อหาอะไร
ก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะมีไหมที่เขาเอาถังแก๊สมาเคาะเป็นจังหวะดนตรีในวงเล่าอะ
น่ากลัวทีเดียว ภาพตอนไม่เซ็นเซอร์น่ากลัวมาก ใช่ ใช่ค่ะ